ส่วนวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีไปประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเช้า
พร้อมกับย้ำให้ช่วยกันป้องกันโรคที่จะตามมา
จากการที่ประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ
ก่อนที่จะมาโชว์ความฟิตของร่างกายให้กับข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลได้เห็นกันอีก
ลีลาจะเป็นอย่างไรติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีสวมชุดวอร์ม
ข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลมาออกกำลังกายในช่วงที่แสงอาทิตย์ยังไม่ทันตก
พร้อมออกคำสั่งด้วยเสียงที่เข้มแข็งแบบฉบับทหาร
และนี่ก็เป็นท่าแรกที่ใช้ยืดเส้นยืดซ้ายกันก่อนที่จะเริ่มจัดเต็ม
ต่อไป วิ่งอยู่กับที่ ช้าๆก่อน ทำตัวตรงยกโอเค แถมระหว่างออกกำลังกายลุงตู่ยังกำชับข้าราชการทุกคน
อย่าให้เสียงานเสียการ และขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้
เรียกว่าฟิตจริง ๆ พอลงจากเวทีมาร่วมเต้นแอโรบิกแบบไม่มีหยุด
โชว์สเต็ปเท้าแอโรบิกหลายท่วงท่าการันตีว่านายกลุงตู่ฟิตปังไม่มีเหนื่อย
แถมอย่างล้อมวงเตะปี๊บ เอ้ย เตะตะกร้อโชว์อีกด้วย เล่นเอาสื่อมวลชนต้องยกนิ้วให้
คนเยอะ ว้าว
ตบท้ายด้วยการโชว์เล่นวอลเล็บอลแบบนี้

มนตรีใช้เวลาออกกำลังกายเรียกเหงื่อไปทั้งหมด สี่สิบ นาที
ก่อนจะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปปฏิบัติภารกิจแบบชิลๆ
ดูสีสันธรรมเนียบรัฐบาลแล้วทางรัฐสภาเขาก็ไม่ยอมน้อยหน้า
จัดกิจกรรมออกกำลังกายตามนโยบายของรัฐบาลเหมือนกัน
เรียกว่ากวาดกันมาตั้งแต่ผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
และสำนักงานวุฒิสภากันเลยทีเดียว
ได้เทรนเนอร์ดีจากสสสมาช่วยออกสเต็ปเสริมพลังกล้ามเนื้อนำเต้นแอโรบิกเบาะๆหนึ่งชั่วโมงแบบนี้
เชื่อว่าทุกคนคงพร้อมจะลุยงานที่เหลืออีก สอง วันแบบเต็มแม็กกันนะคะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน